เพื่อนพี่น้องอะไรแตกคออะไรแตกกันหมด
โอ้โหนี่ไม่หยุดคิดไม่หยุดคิดเลยเหรอ
นี่สองคนนี้เนี่ย ประสานเสียงพร้อมกันเลย พี่น้อง
ใช่ ไม่แต่แรกก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าแม่
ใช่ไหมต้องอยู่กับป่าแล้วคือป่าเขาพูดอยู่คนเดียวแล้ว
เราไม่มีใครรับใครส่งแล้วใครจะพูดกับเขา พอป๋ามาพูดเรื่องนี้
แม่งเพื่อนเพื่อนแม่งหนีหมดเลย เขาบอกป่าพูดทำไมค้าขาย
มันทำให้ต้องมาแบ่งแยกป่าเขาบอกอะก็คิดแบบมึงไง
ไม่มีใครห่วงประเทศชาติเอาเราก็เออเราผิดดีกว่าอะ
ก็ต้องตามป่าไป ไม่เราก็พูดไปอย่างนี้แต่เราไม่ได้ไปจริงจังถูก
ป่าบอกแล้วกฎหมงกฎหมายป่าไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจการเมือง
แต่พูดไปด้วยชาวบ้านจริงๆ ไม่ได้โกหกเลยเราไม่ได้อยู่ข้างใคร
แล้วไม่ได้เอาใจใครไม่มีคนไหนทำดีป่าก็ว่าดี
โดยเฉพาะกัญชา ถ้ามีกัญชาไปเป็นนายกเลย ไม่ดีกูก็บอกไม่ดี
มันทำให้ยอดขายขนมเปี๊ยะดีขึ้นหรือลดลงไหมเนี่ยเกี่ยวไหม
ไม่สนใจเลยนะป่า กับการเมืองเนี่ยก็เกี่ยวเหมือนกัน
เกี่ยวอะยอมรับมันดีขึ้นหรือว่ามันมันลดลง มันลดลง มันลดลง
เพราะฝั่งที่เขาเห็นไม่ตรงกับเราเขาไม่มาซื้อ
แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ใช้โอกาสนี้อธิบายกับเขาได้
เจ๊งนะป่าป่าพลิกฟื้นได้แต่ประเทศเจ๊ง ไม่ได้
เลยต้องตามป๋าเพราะป๋าพูดแบบนี้ไงเหมือนจะบอกประเทศชาติไงแล้วแล้วเราเอาความรู้สึกเราอะ เรามีพื้นท
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง